ก่อนหน้านี้ภาคใต้ก็คือน้ำท่วมในหลายจังหวัด

ทีนี้ค่ะพอน้ำลดคนเขาก็ไปดูพื้นที่
ไปทำความสะอาดอะไรกันโดยเฉพาะที่วัด

เป็นว่าไปเจอร่างของพระมรณภาพอยู่นะคะ
แล้วก็มีสุนัขที่ท่านเลี้ยงเอาไว้

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกุศลสถานตรังนะคะ

ไฟส่องสว่างลุยน้ำท่วมเข้าไป

เข้าไปลำบากค่ะเพราะชาวบ้านบอกว่า

หลังจากน้ำท่วมแล้วน้ำลดนะคะ

โอ้โหเนี่ยนะคะร่างของพระค่ะ
ร่างของพระลอยคว่ำหน้า

ท่านเลี้ยงไว้ก็จมน้ำตายไปด้วยตัวหนึ่ง

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชวนขนลุกค่ะ

ลากร่างของพระนะคะ

น้ำยังเหลือสักประมาณเนี่ยเท่าเกือบจะเอว

แต่ว่าบางจุดที่วัดที่พอจะลดบ้างแล้ว

กลายเป็นว่ามาเจอร่างของพระมรณภาพอยู่นะคะ

หลวงม่อนนะคะก็นำร่างขึ้นมาตรวจสอบ
ไม่มีบาดแผลหรือว่าร่องรอยถูกทำร้ายค่ะ
ก็เลยคาดว่าท่านอาจจะตกน้ำแล้วก็มรณภาพ
คาดว่าน่าจะมรณภาพมาแล้วประมาณสี่วันนะคะ
นี่เป็นศพที่สองจากเหตุอุทธกภัยที่จังหวัดตรังนะคะ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าจริงแล้วตรงนี้ค่ะ

ชาวบ้านก็ไปถวายเพลที่วัด
ยังเห็นหลวงม่อนอยู่เลยนะคะแต่วันต่อมามีชาวบ้านไปเรียกท่านที่กุฏิ
แต่ไม่มีเสียงตอบรับครับก็ไม่รู้ว่าท่านไปอยู่ที่ไหน
มีแต่เสียงสุนัขเห่าหอนออกมาชาวบ้านก็คิดว่าท่านคงหนีน้ำ
ไปที่วัดอื่นแล้วผ่านไปสี่วันน้ำเริ่มลด
ช่วงเย็นชาวบ้านก็เลยไปช่วยกันล้างทำความสะอาดภายในโบสถ์
แต่สิ่งที่ได้ยินคือโอ้โหสุนัขเห่าหอนกันเสียงดังทั้งวัดเลยค่ะครับ
มองไปข้างกุฏิร้างเห็นร่างของพระลอยคว่ำหน้าขึ้นอืดอยู่
ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนี่นะคะ
เราก็เลยส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ที่วัดใหม่ตำบลบางรักอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ทีมข่าวก็ต้องใช้รถไถของชาวบ้านเข้าไปในพื้นที่
ทางเข้าวัดจะมีสวนยางเนี่ยค่ะน้ำยังท่วมอยู่ตอนนี้ประมาณสักเมตรหนึ่ง
พอไปถึงเจดีกุฏิสาลายังจมน้ำนะคะแล้วก็น้ำท่วมเป็นสัปดาห์ค่ะ
ตอนนี้น้ำเริ่มลดแล้วพอเดินเข้าไปได้แล้ว
ตรงนี้อยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีนก็เป็นพื้นที่รับน้ำจากจังหวัดนครศรีธรรมราช

นักมีอะไรเนี่ยค่ะก็หนีน้ำกันไปอยู่ที่วัด

เล่าให้ฟังว่าเขาพายเรือเข้าไป

ก็เอกใจเหมือนกันว่าหลวงม่อนท่านหายไปไหน
วันก่อนหน้านี้มาตะโกนเรียกก็ไม่มีเสียงตอบกลับ
พอล้างเจดีเสร็จได้กลิ่นค่ะ ครับ
ได้กลิ่นเหมือนกับซากศพอะไรสักอย่าง
ก็ไม่มั่นใจว่าศพอะไรอาจจะเป็นสุนัขเป็นอะไรก็ไม่รู้
แต่กลายเป็นว่าสิ่งที่เห็นคือเหมือนกับเป็นผ้าสีส้มส้มเหลืองเหลืองอ่าลอยมาครับ
ตอนแรกก็ไม่มั่นใจว่าใช่พระไหมก็พยายามจะสังเกตดู
นายสุรพันธ์บอกว่าโอ้โหพอเห็นใกล้จีวรพระแน่
ก็เลยรู้เลยว่านี่คือร่างของหลวงม่อน
แล้วมีซากสุนัขอยู่ใกล้ด้วยนะคะ
สันนิษฐานว่าหลวงม่อนท่านอาจจะไปช่วยสุนัข
คือท่านรักสุนัขมากค่ะแต่ท่านเจ็บขามีโรคประจำตัว
คงเห็นว่าสุนัขจมน้ำครับแต่ท่านก็เจ็บขาด้วย
แล้วก็อาจจะลื่นล้มด้วยก็เลยจมน้ำมรณภาพไปด้วยนะคะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของอุบัติเหตุนะคะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าแต่ว่ามันก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น
เพราะว่าเมื่อคืนนี้สุนัขที่หลวงม่อนท่านเลี้ยงไว้
เห่าหอนประสานเสียงกันโอ้โหเสียงดังผิดปกติ
โดยเฉพาะช่วงที่กำลังเคลื่อนย้ายร่างของหลวงม่อนนะคะ

แต่ว่ามาเดี๋ยวนี้ลูกก็จะบูธจะเปิดตู

ล่วงล่วงปุ้งก็จะว่าเออล่วงแกกำลังอ่าลางบูธอยู่คนเดียวเลย
กับผมกาเลยที่เรือข้าวไปเลย
ซึ่งไม่เห็นแกกับผมอีกทีนึงแต่ว่าหลังๆแต่กับผมไปเห็นปั๊มน้ำตั้งอยู่น่วยนึง อ่าผมในตั้งเราคงจะว่าแกเอาปั๊มน้ำขึ้นมาวันไหนบูธพอว่าเสร็จแล้วกาแกเดินออกมานะแกเดินออกไม่ตันได้ปิดปักตูบูธก็คือแกลมลุงโขน นี่นะคะคือชาวบ้านในพื้นที่จะเรียกพระว่าหลวงนะคะ
ก็เนี่ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าเขาก็ตะโกนเรียกหลวงหลวงหลวง

ก็คาดว่ารักษณะน่าจะเป็นอุบัติเหตุ

ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนได้ยินเสียง
หมาหอนผิดปกติมาก
สุนัขที่บ้านก็หอนตอบ

ตกใจมากแล้วก็เสียใจมากค่ะ
เสียใจมากเลยว่าแค่อยู่ในวัดใน
คือพอทานโรคไม่เคยโรมาอยู่
ซึ่งแกมาอยู่ฉันดีใจ
นี่ค่ะคุณยายกรีบอายุเก้าสิบสามนะคะ

เป็นวัดโบราณอายุกว่าสองร้อยปีนะคะ
เคยมีพระจำวัดอยู่หลายรูปแต่ว่า
ทำนุบำรุงปัจจุบันก็เหลือแค่ท่านมงคลหรือว่าหลวงม่อนที่มรณภาพไปอะค่ะอยู่วัดแค่รูปเดียวแล้วก็มีสุนัขด้วย
นะคะ ตอนนี้เลยไม่เหลือเลยค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีพระแล้วสิ
อยู่ที่วัดนี้มายี่สิบหกปีแล้วนะคะ

แล้วหลวงม่อนท่านก็ไม่เคยย้ายไปที่อื่นนะ

ชาวบ้านก็เลยสลดใจมากที่ท่านมามรณภาพนะคะ
ตอนนี้สังหารของท่านก็นำมาประกอบพิธีที่วัดประสิทธิชัย
เจ้าอาวาสก็รับเป็นเจ้าภาพจัดงานให้

วันนี้ก็มีตัวแทนของหน่วยงานราชการมามอบพวงหลีด

ตั้งศพสามวันแล้วก็ชาปนกิจวันเสาร์ค่ะ